มุทรสาครไม่รู้ผู้ชายคนนี้ไปเก็บกฎมาจากไหนถึงได้แบบโอ้โหหื่นขนาดนี้
ชวนสาวท้องแก่เป็นสาวเมียนมาคนหนึ่งเข้าไปในห้องหน่อยเหมือนจะไปทำอะไรเขา
เขาไม่ยอมสุดท้ายไม่รู้ทำยังไงคุณผู้ชมอัดอั้นเหลือเกินก็เลยช่วยตัวเองโชว์ซะเลยครับ
ไม่ยอมแล้ว
ใส่เสื้อเหมือนคล้ายวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนแบบแล้วน้องเขาเป็นสาวเมียนมาเขาท้องแก่เขาก็ไม่ได้ไปด้วย

หลังจากนั้นก็คือตามรายงานคือยืนตรงนั้น

คือแบบเหมือนแบบไม่ไหวแล้วอะนะ

แล้วก็ไปเจอเจ้าของห้องเช่าด้วย

คือจริงผู้เสียหายเป็นสาวเมียนมาเธอท้องแก่
คือเธอพูดและฟังภาษาไทยไม่ออกหรอกนะครับ
ก็เลยต้องมีคนมาช่วยเป็นล่ามมาแปลให้
อันนี้น้องผู้เสียหายนะครับน้องผู้หญิงคนนี้
ตามคำบอกเล่าของผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวาน

ตอนนั้นมีผู้ชายเนี่ยตามภาพเลย
รูปร่างผอมใส่เสื้อกั๊กวินมอเตอร์ไซค์
ขี่รถมาจอดแล้วปรีเข้ามาที่เธอเลยที่หน้าห้องเช่า
จากนั้นดึงมือไปแล้วพยายามจะดึงมือท่าเดียวเลยนะ

กลัวก็กลัวกลัวถูกทำร้ายเป็นห่วงลูกในท้องด้วย
พอผู้ก่อเหตุเห็นว่าเธอไม่สมยอมเหมือนจะหงุดหงิดครับ
เดินวนไปวนมาหงุดหงิดงุ่นง่าน
สุดท้ายตัดสินใจช่วยตัวเองต่อหน้าเธอนั่นแหละครับ

ผู้เสียหายก็เลยรีบหนีออกไปหาเพื่อนค่ะ
แล้วก็เดินไปหาคุณยายซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณสรายุทธ์เจ้าของห้องเช่า

หลังจากนั้นผู้ชายคนที่มาช่วยตัวเองให้ดูก็ขี่รถหลบหนีไป
แล้วก็ยายก็บอกว่าเอ้าเข้ามาทำเขาก็บอกว่ามาจุงมือไม่ใช่เหรอมาจับมือ

จับมือแล้วก็มาทำอะไรตรงนี้
จับท้องตอนแรกก็จับท้องจับ จับท้องแล้วก็
พยายามจะชวนเข้าห้อง เขาก็ถาม

เข้าห้องเข้าห้องนี่ก็ไม่ไปกลัว
กลัวมันจะมันจะฉุดมือเข้าห้องเนี้ย

แต่นี้พอมันทำอะไรเสร็จยังไม่ทันจะเสร็จรถมันผ่านมาอย่างนี้
มันก็เลยมายืนทำตรงนี้หลบตรงนี้
แล้วไอ้หนูเนี่ยมันก็เลยเดินออกไปเรียกเพื่อนตามกล้องเลยอะ โอ้มันก็เกิน ไปนะฮะ เอออ้าวทีนี้พอแฟนหนุ่มของผู้เสียหายรู้เรื่อง โกรธมากเลยนี่ค่ะ อา จับ มือแล้ว ก็มา
ภรรยาผมท้องอยู่แล้วมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
ตอนนั้นออกไปทำงานนะฮะยังไม่กลับไง
คือโชคดีที่ภรรยาเขากับลูกเขาไม่ได้เป็นอะไรนะคุณผู้ชม
พอไปถามวินแถวนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันไม่รู้จักนะ
ถึงแม้คนที่มาก่อเหตุจะใส่เสื้อวินก็ตามทีแต่ไม่รู้จักเลย
แต่โกรธเหมือนกันเพราะอะไรมันทำให้คนที่เป็นพี่วินในย่านนั้นถูกมองในแง่ลบ
ว่าเออคนที่ขับวินมาทำอนาจงอนาจารย์อะไรแบบนี้นะฮะ
อันนี้ก็โชคดีที่ผู้เสียหายไม่ได้ถูกกระทำอนาจารย์แล้วก็ปลอดภัยนะครับ